รู้จักไหมคะกรีนน้องกรีน
น้องกรีนถูกต้องค่ะก็กำลังคุยอยู่กับธันวา

ที่ว่าเป็นพระเอกคนนึง
นี่ไงน้องกรีนคนนี้ใช่เปล่าน้อง น้องกรีนนี่คือเป็น เอ เอฟ มาก่อนใช่ไหม น้องกรีน เอ เอฟ มาก่อนสิ ถูกต้องนะคะหัวใจกำลัง

ก็คือน้องอะไรวะธันวา

ไม่ใช่เดือน

ก็เขาชื่อธันวาจะให้เขาชื่อมกราเหรอ?

เป็นเด็กลาวนะบ้านอยู่เวียงจันทร์อะไรอย่างนี้นะ
เออแต่หน้าดูเป็นลูกครึ่งฝรั่ง เออเมื่อก่อนอยู่กับ
แล้วทุกวันนี้ไปอยู่กับหวานเจี๊ยบอยู่กับหวานเจี๊ยบเนาะ

หวานเจี๊ยบอะ ภาพยนตร์เรื่องรักจังไง
ตอนสมัยก็เรียนมรังสิตไปนั่งเฝ้าเช้าเย็นนะ

เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ เหมือนกันเหมือนกัน

ไปตั้งเฝ้าเขาเหมือนกัน เออพูด มออะไร

มาไหมไม่ได้

คนที่มีผู้ชายรักผู้ชายหลงอ่านข่าวธันวาสุริยจักรค่ะ

พระเอกคนที่เคยเป็นข่าวด้วยกัน

เอียงคอ ก็เขาเขียนมาอย่างเงี้ย

ตอนนี้สิ่งที่กรีนโฟกัสก็จะเป็นเรื่องของงานมากกว่าค่ะ

ใช่เหรอเขาอะ โฟกัสเรื่องงานมากกว่า
รอให้เรียนจบก่อน แล้วคุณมา ไม่ไม่ โอ้ยจบมาตั้งนานแล้ว
แล้วคุณม้าไม่ผ่านมือชายมาตั้งยี่สิบปีแล้วมันยังใช้เป็นเหรอคะ
หมายถึงมือยังจับเป็นไหมหรืออะไรอย่างนี้
อันนี้เขาบอกว่าเกลียดการเอียงคอมาก
แต่ถ้าพี่ๆถามกรีนก็จะไม่โกหกกันละกันนะคะ
เราก็อยากที่จะเซฟตัวเราอะค่ะเพราะว่าอีกคนนึงเราก็
คุยด้วย มีหลายคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คนพิเศษไหม ก็เป็นคนดีคนหนึ่งค่ะ

การซ้อมไว้ตอบเพื่อโดนถาม
เราก็คุยปรึกษาหลายเรื่องถามว่าอนาคตจะพัฒนาไหม

ถ้าคนไปถามเขากลัวคำตอบไม่ตรงกันป่ะ

กินก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบอะไรยังไงเหมือนกัน

ถ้าเขายอมรับเปิดตัวกับเราล่ะ

ตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเลย
ก็มีอยู่แค่ไม่กี่คน
ไม่คุยกับใครเลยแล้วไม่กี่คนคืออะไรวะ
เราก็จะปรึกษากับพี่ซีศิวัตร

ปรึกษาเรื่องชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ปรึกษาเรื่องการใช้ชีวิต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

แต่ถ้าไปเจาะประเด็นนี้
แฟนหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ